หมอไก่ครับ หมอไก่สวัสดีวันอาทิตย์นะคะวันนี้วันอาทิตย์แล้ว
ก็เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของสามราศีที่ดวงมาฟ้าเปิดในเดือนพฤษภาคม
แต่วันนี้ก็มีอีกสามราศีเหมือนกัน
แต่ต้องระมัดระวังด้วยใช่ไหมคะสามราศีต่อไป
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นราศีที่โคม่าเลย

เป็นราศีที่อาการน่าเป็นห่วง

ถ้าใครอยู่ใกล้เนี่ยควรจะประคับประคองเขาให้ดีเลย

หมอไก่อาจจะต้องประคับประคองดี
เป็นราศีที่พฤษภาเนี่ยดวงโคม่าน่าเป็นห่วงเลยเหรอคะ

ต้องบอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ในช่วงนี้อาจจะแบบเหนื่อยใจนะคะ
คือเราเหนื่อยไปเนี่ยอาจจะเหนื่อยสักสิบส่วน
เราอาจจะได้ผลตอบรับมาสักประมาณสองส่วน

อาจจะเหมือนกับว่าแบบไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำงาน
นะคะก็คือเหมือนกับว่าทำดีแล้วไม่ค่อยมีใครเห็น
บางทีเนี่ยทำดีแล้วอาจจะแบบว่ากลายเป็นโดนด่าไปก็ได้
ชนะหน้าตาสภาพร่างกายและจิตใจคุณเป็นแบบนั้นคะ
พังงาบเกิดเป็นคนราศีเมถุน
ช่วงนี้ก็อาจจะโคม่าหนักนิดนึงนะคะ
เพราะว่าทำดีแล้วยังไม่ได้ดีในช่วงนี้

ใช่ค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ
เวลาที่ทำงานอะไรแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่ามีอุปสรรคมากหน่อย
ติดติดขัดแล้วก็ยังไม่มีคนที่จะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเนี่ยต้องทำเองทุกอย่างเลย

ใช่ไปหวังคนอื่นไปหวังช่วยเหลือใครไม่ได้เลยนะคะ

ใช่ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการเงิน

ก็คือการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ว่าการเงินจะค่อนข้างที่จะนิ่ง
ไม่ค่อยได้เพิ่มเผลออาจจะลดลงก็ได้

ลองดูเผลออาจจะลดลง
ก็คือเขาเรียกว่ารายได้ลดลงแต่ว่ารายจ่ายไม่ลดเลยนะ

ในช่วงนี้อาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนิดนึง

สำหรับราศีเมทุนช่วงนี้อาจจะต้อง มีสติมาก
วางแผนเรื่องของการเงินดีเรื่องของการใช้ชีวิต
คือปิดทองหลังพระเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องมีคนเห็นแหละบอกแบบนี้
ให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจต่อไป
ช่วงนี้อาจจะยังไม่เห็นผลแต่ในอนาคตมันเห็นแน่นอน

เอาล่ะราศีเมทุนเป็นกำลังใจให้

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงค่อนข้างจะโคม่าในพฤษภาคมนี้ค่ะ

ใช่ค่ะจริงแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
โดยรวมเนี่ยดวงชะตาของเขาเนี่ยไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรนะคะ
อย่างในเรื่องของแบบว่าหน้าที่การงานเนี่ยนะคะ
คือดวงของเขามีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่
งานใหม่แล้วการงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลย
อาจจะเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยชวนเขาไปทำงานนะคะ

ใช่ค่ะ อ่านะคะแต่ว่าเรื่องที่ควรจะระวังเนี่ย

ชาวราศีพิจิกษ์เนี่ยมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าเจ็บป่วยไม่สบาย
เจ็บเนื้อเจ็บตัวอุบัติเหตุ
นะคะมีโอกาสทั้งตัวเองด้วย

ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องนี้
ส่วนในเรื่องของการเงินยังไงคะ
การเงินเนี่ยมีรายได้เข้ากระเป๋ามาเรื่อยนะคะ
แต่ว่าจะหมดไปเพราะไอ้เรื่องตะกี้นี่แหละ
เรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะ

ก็คือมีวิธีการแก้เคล็ดอย่างไปตรวจสุขภาพ

ช่วงนี้นี่สภากาชาติไทยยังเปิดรับบริจาคเลือดอยู่

ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปบริจาคเลือด
ก็เหมือนกับว่าเป็นการแก้เคล็ดว่าเราได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถไปแก้เคล็ดวิธีนี้ได้
หรือว่าสวดมนต์อยู่ที่บ้านอย่างนี้ได้ไหมคะหมอไก่

เอาล่ะและอีกหนึ่งราศีที่ค่อนข้างจะโคม่าเลยในช่วงพฤษภาคมนี้ค่ะ
ค่ะก็คือชาวราศีธนูนะคะ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
โดยรวมเนี่ยคล้ายกับชาวราศีพิจิกก็คือหน้าที่การงานเขาเนี่ยค่อนข้างดี
เรียกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยดีกว่าช่วงเดือนเมษายนด้วยซ้ำ

ก็คือโคม่าในเรื่องความรัก

ถ้าสมมติว่าใครที่มีคู่แล้วมีเจ้าของแล้วหรือว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นแต่งงานแต่งการแล้วเนี่ยต้องระวัง
ระวังแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
แขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยอาจจะมาชวนผิดศีลข้อสาม
กาเมสุมิชา
มือที่สาม ปัญหารักสามเศร้า
เป็นบททดสอบถูกไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าชาวราศีธนูเนี่ยไม่หวั่นไหวมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ว่าถ้าหวั่นไหวนี่สิปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้
ก็อาจจะเป็นแบบเด็กมันยั่วเลยล้วงตัวไปหน่อย

เพราะฉะนั้นราศีธนูก็ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไร

สำหรับชาวราศีธนูในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะ
แล้วยังไงอีกคะต้องระมัดระวังเรื่องใด
ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีคู่ล่ะคนโสดอย่างนี้ล่ะ

ระวังเหมือนกันก็คือระวังคนที่จะเข้ามาเนี่ย

ก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์มีคนเข้ามาชอบ

ไม่ได้จริงจังไม่ได้ว่าจะตั้งหลักปรักฐานกับเรา
ไม่ได้ว่าจะสร้างครอบครัวกับเรานะคะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าชาวราศีธนูเนี่ย
นะคะไม่ต้องแบบว่าตีออกไปขนาดนั้นนะคะ
เราเนี่ยแค่อาจจะเหมือนกับว่าต้องเฝ้าระวังให้ดี

ต้องมีสติรักก็ว่ารัก

ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
เพลงอะไรของคุณถามชาวประมง
จริงแล้วเนี่ยคุณชนะเขาจะรู้เรื่องนี้ดีนะคะ
เพราะว่าเวลาหลอกให้อยากแล้วจากไปเนี่ยมันช้ำใจมาก

อาจจะปรึกษาเพื่อนได้ไหมหมอไก่ว่าแบบ
คนนี้ยังไงเราควรจะยังไงดูดีขนาดไหน
เพราะว่าแต่ละราศีก็มีเรื่องโคม่าที่มันแตกต่างกันด้วย
ใช่ค่ะเราอาจจะเหมือนกับว่าต้องใช้เวลานิดนึง
อย่ารีบมากบางคนเนี่ยโอ้โหเวลาที่มีคนมาจีบเนี่ย
โอ้โหตีปีกเลยดีใจต้องค่อยดูเวลา
ค่อยนะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างได้นะคะ
แล้วมีการวิธีแก้เคล็ดยังไงให้ทั้งสามราศีนี้รู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ?
อ่านะคะก็คือการไหว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้านนี่แหละ
อย่างชาวราศีธนูเนี่ยที่เหมือนว่ามีปัญหาในเรื่องของความรัก
แล้วเวลาที่เราไหว้พระให้เราถวายดอกไม้
ถวายดอกไม้คู่อย่างนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดได้เหมือนกัน
บางคนถวายดอกไม้แต่ถวายดอกไม้เดียว
ก็เลยอยู่เป็นโสดอยู่คนเดียวอยู่อย่างนี้
ผมไม่ได้พูดบอกใครนะแต่ผมพูดลอย
บางคนถวายดอกไม้จริงแต่ถวายเดียว
ก็เลยเนี่ยโสดอยู่อย่างนี้
นี่ผมย้ำแล้วนะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้

เอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือเป็นวิธีการแก้เคล็ด
สวดมนต์อยู่กับบ้านให้ทำจิตใจให้สงบ
แล้วก็มีสติในช่วงนี้เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากเลยนะคะ

คุณผู้ชมเจอกับหมอไก่แบบนี้ในทุกวันเสาร์อาทิตย์นะ